คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้นะคะ
เขาบอกว่าจะทำยังไงดีเหมือนกับถามชาวเน็ตอะ

เมื่อคนข้างบ้านติดยาแล้วก็มาก่อเหตุทำลายข้าวของ

ว่าผู้ก่อเหตุแค่ชดใช้ค่าเสียหายหรือยังไง
แจ้งความไปแล้วตั้งสองครั้งจนตอนนี้คุณแม่ไม่กล้าอยู่บ้าน
ผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรเอาไว้เขาติดยาแล้วเขาทำอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะ

อะไรที่วางอยู่หน้าบ้านไปทุบทำลายหมดเลยอะ

แล้วเดินไปตอนแรกนึกว่าจะเสร็จจบมาไม่หนำใจทุบอีกทุบอีก
ในมือที่เขาถืออยู่ที่ทุบข้าวของเครื่องใช้หน้าบ้านเนี่ยนะคะคือมีดนะคะ

หม้อหุงข้าวก็พังเก้าอี้ก็โดนเครื่องซักผ้าก็โดนโอ่งน้ำยังโดน
เดินไปแล้วย้อนกลับมาแล้วก็แบบไม่หยุดนะคะ

ถ้าเกิดคนแถวบ้านเราติดยาแล้วมาก่อเหตุแบบนี้เราจะทำยังไง

ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับเจ้าของบ้านนะฮะ
เพราะว่าเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยนี่ฮะ
บอกว่าปกติที่บ้านอยู่กันเจ็ดคนนะ

ที่เกิดเหตุเนี่ยบ่ายเมื่อวานนี้โชคดีไม่มีใครอยู่บ้าน
อย่างทางนี้ฮะคุณพี่คำปุ่นเนี่ยบอกไปบ้านลูกสาวที่ตลาดขุขันพอดี
โอ้โหพอเห็นภาพแล้วบอกตกใจแล้วไม่กล้าอยู่บ้านอีกแล้วกลัวมาก
เดือนก่อนก็ไม่รุนแรง แต่ว่าครั้งที่สองนั้นรุนแรงมาก อ่า อ่า

รู้ไหมจะรู้ไหมว่าเขาทำเพราะอะไร
ไม่รู้เขาเมาเหล้าเขาก็ เป็นอย่างนี้ทุกทุกรอบถ้าเมา
เขาอยากทุบอะไรอะไร แต่ว่าของของบ้านเขานะทุบหมดเลยล่ะบ้าน

ของเขานะของแม่เขาอย่างเงี้ย จ้ะของแม่เขา

บอกคาดไม่เมาเหล้าก็เมายาอะไรสักอย่างนี่แหละ
ส่วนเจ้าของคลิปนะฮะที่โพสต์คลิปด้วยเป็นลูกชายของเจ้าของบ้าน
บอกว่าเมื่อวานเนี่ยแม่มาหาเขาที่ตัวตลาดขุขันแล้วมีเพื่อนบ้านโทรมาแจ้ง
บอกมีคนไปฟันทำลายข้าวของอยู่หน้าบ้าน
ก็เปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นภาพนี้นี่แหละ ค่ะ
แล้วคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
ชื่อปออายุยี่สิบห้าเป็นลูกชายของป้าลูกพี่ลูกน้องกัน
ก่อนหน้านี้เคยมาทำลายข้าวของแบบนี้ที่บ้านเขาครั้งหนึ่งแล้ว
แต่ตอนนั้นไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดเลยไม่มีหลักฐาน
เราก็ไปถามพ่อของปอพ่อของปอนี่ก็เป็นพี่น้องกับ พี่คำปุ่น
หรือว่าป้าคำปุ่นก็ได้นี่ฮะพ่อของปอบอกว่าโอ๊ยมันไม่มีอะไรรุนแรงหรอก
คือถ้าลูกชายผมผิดก็ว่าไปตามผิดนะ
แต่ที่ลูกผมไปทุบทำลายข้าวของบ้านนั้น
ก็บ้านนั้นเคยมาทุบพัดลมที่บ้านลูกก่อนจนคอหัก
หมายถึงพัดลมนะไม่ใช่ปอคอหัก
ทีนี้แม่พี่น้องกันแท้มีอะไรทำไมไม่ให้ผู้ใหญ่มาคุยกันก่อน
มันก็ยามเมามันก็มีบ้างล่ะเนาะแต่ว่ามันก็ธรรมดาครับ อ่าอ่าแล้วทางทางบ้านโน้นก็โต้ตอบกันอยู่ อืม อืม เออเคยเคยอาจจะเคยไปทำไป ก่อกวนไปรบ ครับ โต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาก็บ่รุนแรงนี่ล่ะ บัดนี้
เอาล่าสุดทางสพขุขันก็ไปคุมตัวปอมาได้แล้วนะครับ
เรื่องต้นเขาบอกว่าทำไปเพราะโมโหทำจริง
แต่โมโหที่กลับมาที่บ้านแล้วเห็นพัดลมเนี่ยคอหัก
เขาก็เลยคิดว่าอีกฝั่งเนี่ยอีกบ้านหนึ่งมาทำ
ก็เลยไปก่อเหตุแหมซึ่งซึ่งปอต้องไปดูให้ชัดก่อนว่าใครทำเนาะ